คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวที่สร้างความยินดีให้กับคนอังกฤษแล้วก็ผู้คนทั่วโลก
เรื่องการประสูจน์ของเจ้าชายน้อยพระองค์ใหม่ซึ่งถือเป็นรัชทายาทลำดับที่ห้าของรัชวงศ์อังกฤษนะครับ
แล้วก็ยังเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับเจ้าหญิงชาลอทที่เป็นพี่สาวด้วย
แต่ว่ามีนักวิเคราะห์ที่ออกมามองว่าเจ้าชายน้อยพระองค์ใหม่พระองค์นี้จะเป็นได้แค่อย่างมาก
ก็คือลูกชายหรือว่าน้องชายของกษัตริย์เท่านั้น เป็นเพราะเหตุใดไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือเจ้าชายพระองค์ใหม่แห่งราชวงศ์อังกฤษ
พระองค์ปรากฏพระสิริชมครั้งแรก
โดยเจ้าชายน้อยเป็นพระโอรสธิดาพระองค์ที่สามของทั้งสอง

ปัจจุบันพระชนมายุ สี่ ปี

ที่ตอนนี้พระองค์มีพระชนมายุสองปี
เจ้าชายน้อยพระองค์นี้มาพร้อมกับฐานันดรศักดิ์ตั้งแต่แรกประสูติ
โดยมีผลเปลี่ยนแปลงลำดับรัชทายาทอังกฤษในทันทีด้วย
นี่เป็นลำดับรัชทายาทเดิมของราชวงศ์อังกฤษ
ซึ่งปัจจุบันมีเจ้าฟ้าชายชาวเป็นรัชทายาทอันดับที่หนึ่ง
และเจ้าชายวิลเลี่ยมเป็นรัชทายาทอันดับที่สอง
รองลงมาเป็นพระโอรสและพระธิดาในเจ้าชายวิลเลี่ยม
โดยมีเจ้าชายแฮรี่พระอนุชาของเจ้าชายวิลเลี่ยม

แต่การถือกำเนิดของเจ้าชายน้อยเปลี่ยนลำดับการสืบสันตติวงศ์
ในฐานะพระโอรสของเจ้าชายวิลเลี่ยม
ทำให้เจ้าชายทรงสถานะเป็นรัชทายาทลำดับที่ ห้า
แทนที่เจ้าชายแฮรี่ที่ถูกเลื่อนฐานันดร
ลงเป็นรัชทายาทลำดับที่

การเป็นรัชทายาทลำดับที่ห้าก็ไม่ได้หมายความว่า
พระองค์จะเป็นอนาคตกษัตริย์
โจลิตเติลจากนิตยสารมาเจสตี้มองว่า

เป็นแค่พระโอรสหรือพระอนุชาของกษัตริย์เท่านั้น
มายังคิดจะเป็นน้องชายประโยชน์
สื่อมหาษีและโคตรภูมิในเท่านั้น
โดยพระองค์จะเป็นเจ้าหญิงพระองค์แรก
ที่ไม่ถูกลดลำดับรัชทายาท
จะต้องถูกเลื่อนลำดับรัชทายาทเสมอหากพระองค์มีน้องชาย
ในตอนนี้ยังไม่มีการประกาศพระนามพระโอรสองค์ใหม่
ซึ่งการประกาศพระนามอย่างเป็นทางการนั้นไม่มีใครบอกได้ว่าเมื่อไหร่
โดยอาจใช้เวลาเพียงสองวันเหมือนการประกาศพระนามเจ้าชายจอร์จเมื่อสี่ปีก่อน
อาจนานนับสัปดาห์เช่นครั้งการประกาศพระนามเจ้าชายวิลเลี่ยม